เอาละช่วงนี้เดี๋ยวผมพาไปกินนะครับ
ร้านนี้เขาบอกว่าถูกใจชาวนครสวรรค์เป็นอย่างมาก
ชาวปากน้ำโพรู้จักเป็นอย่างดี
ผัดไทยร้านนี้อร่อยแบบฝุดและที่สำคัญไม่ได้มีผัดไทยอย่างเดียวนะ

ผัดไทยเกี้ยวกรอบ

เคี้ยวดังกรับกรุบกรับกรับกรับ

กลืนไปด้วยมั้ง
เกี้ยวสิปะโถดังกรุบกรับกรุบกรับขนาดนี้

ประชาชนจำนวนมากที่ไปรอรับประทานผัดไทยขึ้นชื่อ
ของร้านผัดไทยเกี้ยวกรอบในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครองใจชาวปากน้ำโพมานานร่วมสี่สิบหกปี
ว่ากันว่าเป็นสูตรโบราณในการทำผัดไทยนะครับ
แล้วก็เป็นเกี้ยวหมูทอดกรอบที่สืบทอดมาจากบรรพบรุษเลยทีเดียวนะครับ
เอกลักษณ์เขาบอกว่าเป็นของเฉพาะตัวของทางร้าน
เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ลูกค้านั้นติดอกติดใจมาจนถึงปัจจุบันครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามเจ้าของร้านก็คือคุณสุพัตรายอดมงคลอายุห้าสิบสามปี
เปิดร้านขายผัดไทยเกี้ยวกรอบมาตั้งแต่ราคาจานละสองบาท
ปัจจุบันนะครับสองบาทขายไม่ได้หรอก

ก็ต้องเพิ่มราคาขึ้นมาแต่ว่าราคายังจับต้องได้
เพราะว่าจานละ สามสิบ บาทเท่านั้นในปัจจุบันนะครับ เพิ่มราคาขึ้นมาก็เพิ่มปริมาณขึ้นมาด้วยและที่ ก็ไม่แพงนะ
นี่ยังเหมือนเดิม นี่แหละถูกอกถูกใจประชาชนที่นั่นเป็นอย่างมากนะครับ นี่ไงทีเด็ด
เป็นความอร่อยแบบโบราณดั้งเดิมบอกเลยว่าไม่เหมือนใคร
ใครที่อยากไปลองลิ้มชิมรสนะครับ
ผัดไทยเกี้ยวกรอบที่รัฐผัดไทยแม่พยอม
ไปกันได้ครับร้านนี้ตั้งอยู่ตรงไหน

อยู่บนถนนโกศีตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ในเวลาสิบนาฬิกา
จนถึง สิบห้านาฬิกาที่สำคัญเมนูผัดไทยเกี้ยวกรอบ

ต้องรีบไปนะ ไปช้าหมดอดนะจ๊ะ เออ อ่า
เที่ยงกว่าจนถึงบ่ายโมงผมเชื่อว่าน่าจะหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นควรจะต้องไปแต่เนิ่นนะ
ร้านเขาเปิดสิบโมงจนถึงบ่ายสามโมง

โทรไปสอบถามสำรองที่นั่งกันก่อนก็ได้

หลงอยู่นั่นน่ะวนมันไม่ได้กิน
วนไปวนมาเจอร้านอ้าวผัดไทยเกี้ยวกรอบหมด
โทรไปสอบถามเส้นทางกันก่อนก็ได้นะคะ